คราวนี้ไปดูเรื่องขโมยขโจนกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมคุณยายคนนึง
อายุแปดสิบสามแล้วปกติลูกหลานจะมานอนด้วยแต่ไอ้วันเกิดเหตุเนี่ยนะ
ลูกหลานไม่ได้มานอนยายนอนอยู่คนเดียวแล้วมีคนเข้ามา
แล้วก็มีพระหลวงพ่อโสธรด้วยคือแสงมันสลัว
สลัวเพราะว่าเข้ามาตีสองก็นึกว่าเป็นสร้อยคอทองคำ
คนร้ายมันเลยกวาดไปหมดเลยคุณผู้ชมนี่คุณยายเล่าให้กับทีมข่าวฟังนะคะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นตีสองของเมื่อคืนที่ผ่านมา
ที่บ้านในพื้นที่หมู่สิบห้าตำบลบางปะกงที่จังหวัดฉะเชิงเซานั่นเอง
ทีนี้พอรู้เรื่องเนี่ยทีมข่าวของเราก็เลยไปหาคุณยายเลย
เจอกับคุณยายศรีอรุณวงประยูนเล่าให้ฟังบอกว่าโอ้ยตอนเกิดเหตุนะนะ
ยายก็นอนกางมุ้งอยู่ในบ้านล่ะจ้ะปกติจะมีลูกหลานมานอนเป็นเพื่อน
แต่เมื่อคืนเนี่ยยายนอนอยู่คนเดียวแล้วก็ตีสองกว่าเนี่ยนะ
คนร้ายเป็นวัยรุ่นนะใส่เสื้อเหมือนกับเสื้อลายพราง
่องเข้ามาในบ้านเดินไปที่โต๊ะอยู่ติดกับมุ้งที่ยายนอนเลย
เสร็จแล้วปั๊บเนี่ยยายบอกว่าได้ยินเสียงนะตอนนั้นน่ะลืมตามาดู
เห็นว่าคนร้ายเนี่ยมันกำลังลื้อลิ้นชักอยู่ลิ้นชักนี้เลยคุณผู้ชม
คุณยายบอกว่าเนี่ยใกล้ที่นอนเลยนะ อยู่ใกล้มากแล้วยายเห็นด้วย
ยายก็เลยตะโกนถามใครอะมาทำอะไรอะอย่างนี้คนร้ายมันเลยตกใจค่ะ
วาดเอาทรัพย์สินที่อยู่ในลิ้นชักน่ะมีกระเป๋าเอกสารแล้วก็มีสร้อยพร้อมกับพระ
ที่พระเนี่ยห้อยติดอยู่กวาดไปหมดเลยเมื่อกี้ในลิ้นชักนะ
คือคนร้ายมันก็ไม่ได้หยิบของอย่างอื่นไปแปรงสีฟันยังเหลือทิ้งไว้ให้คุณยายอยู่ในลิ้นชักครับ
ทีนี้คนร้ายมันคงจะคิดว่าสร้อยที่เอาไปคงเป็นสร้อยทองคำแน่เลย
เพราะว่าตรงที่คุณยายนอนจริงยายนอนเปิดไฟนะแต่มันเป็นไฟนีออน
แสงมันสลัวแล้วคนร้ายมันก็กลัวด้วยล่ะค่ะเลยรีบกวาดไปแล้วก็วิ่งไปนอกบ้าน
ขึ้นคร่อมมอเตอร์ไซค์บิดหนีไปเลยทีนี้ ตอนนี้ยายบอกว่าอยากได้พระที่ห้อยอยู่กับสร้อยนั้นน่ะคืน
เพราะว่าปกติเนี่ยก็จะเอาสร้อยเนี่ยมาใส่ติดตัวอยู่ตลอดเลยแต่ไอ้ตัวสร้อยนั้นน่ะถ้าเกิดคนร้ายมันจะเอาให้เอาไปเลย
เพราะจริงไม่ใช่สร้อยทองค่ะมันเป็นลูกปัดสีเหลืองสามเส้นเลยยกให้คนร้ายไปราคาไม่กี่ร้อย
ถ้าอยากได้ก็เอาไปเถอะแต่ว่าพระหลวงพ่อโสธรน่ะยายอยากได้คืนแล้วยายบอกด้วยนะ
ยายน่ะอยู่แถวนี้มาอยู่มาแปดสิบกว่าปีแล้วไม่เคยมีเหตุลักขโมยเกิดขึ้น
นี่คงเป็นคนในพื้นที่แน่มันรู้เส้นทางและมันรู้ว่าคืนที่เกิดเหตุยายนอนอยู่คนเดียว
ยายบอกว่ายายไม่ได้ไปแจ้งความนะคะเพราะว่าของที่คนร้ายได้ไปราคาไม่เท่าไหร่
แต่ยังโชคดีที่ยายไม่ถูกทำร้ายหลังจากนี้ลูกหลานบอกว่าไม่เอาละ
ไม่ทิ้งคุณยายให้นอนคนเดียวแล้วเดี๋ยวจะต้องมานอนเป็นเพื่อน
แต่ก็แนะนำนะคุณยายถึงแม้ของที่มันได้ไปราคาหลักร้อยก็ตาม
แต่ควรไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันเอาไว้เพราะว่าไม่รู้คนร้ายมันจะกลับมาแล้วมาทำร้ายอีกหรือเปล่า
กลัวเรื่องอันตรายนะที่จะเกิดขึ้นกับคุณยายด้วยแล้วก็เกิดขึ้นกับชาวบ้านด้วยนะครับ